ยังมีความเห็นจากหลายฝ่ายอย่างต่อเนื่องนะครับ
หลังการบรรยายพิเศษของผู้บัญชาการทหารบกในหัวข้อแผ่นดินของเรา
ในมุมมองด้านความมั่นคง ขณะที่สสพรรคพลังประชารัฐ
ยังข้องใจเหตุยิงตัวเองในศาลของผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลจังหวัดยะลา

นายศิราเจนจาคะสสกมพักพลังประชารัฐ
ติดใจกรณีนายคณากรเพียรชนะผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นศาลจังหวัดยะลา
พกปืนเข้าไปในห้องพิจารณาคดีจ่อยิงตัวเอง
ใช้โทรศัพท์มือถือเพื่อไลฟ์สดในวันเกิดเหตุซึ่งเป็นพื้นที่ศาล
อีกทั้งยังเผยแพร่คำแถลงผ่านโซเชียลกล่าวหาผู้อื่นว่ามีการแทรกแซงคดี
จึงเรียกร้องไปยังผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดยะลา
ให้ชี้แจงต่อการกระทำนี้เพราะถือเป็นความผิดชัดเจน
และขณะนี้อาการนายคณากรปลอดภัยแล้วกลับไม่มีการดำเนินคดีตามกฎหมาย
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ยังไม่เห็นรายละเอียดที่นายธีรยุทธ์บุญมีนักวิชาการชื่อดัง
ระบุมีกระบวนทัศน์ครอบงำคนไทยให้มองคนเห็นต่างเป็นศัตรู
แต่ย้ำพักอนาคตใหม่มองว่าจะทำอย่างไรให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตย
และพร้อมแลกเปลี่ยนความเห็นหาทางออกให้กับสังคม
ที่ว่าเห็นต่างได้เพียงต้องเคารพกติกาไม่เข่นฆ่ากัน นี่คือโจทย์ใหญ่ของสังคมไทยมาร่วมกันหาข้อตกลงร่วมกันข้อตกลงใหม่ที่จะทำให้ประเทศไทยเดินไปข้างหน้าได้ข้อตกลงใหม่ที่จะทำให้คนที่เห็นไม่ตรงกัน ไม่ต้องฆ่ากัน ไม่ต้องลงไป
งคมไปสู่ทางตัน เราต้องการข้อตกลงแบบนี้ ขณะที่นายวันมูฮัมหมัดนอมทาหัวหน้าพรรคประชาชาติ
เตรียมพิจารณาส่งหนังสือถึงพลเอกประยุจันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ให้พิจารณาการบรรยายของผู้บัญชาการทหารบก
ที่กล่าวถึงสงครามไฮบริดในปัจจุบันว่าเกี่ยวยงกับนักการเมือง
ทั้งที่เรื่องนี้ควรนำมาพูดในสภากลาโหม
และกับผู้ใต้บังคับบัญชาเท่านั้น
ต้องปฏิบัติ ตามนโยบาย ของ พรรคการเมืองของฝ่ายบริหาร แต่ฝ่ายฝ่าย บริหารก็เอานโยบายนะมาจากสภาซึ่งประชาชนเลือกเข้ามานี่คือระบบประชาธิปไตยของประเทศแต่ถ้าเราปล่อยให้ข้าราชการประจำซึ่งถืออาวุธด้วยเนี่ยมาวิพากษ์วิจารณ์ นักการเมือง ต่อไประบบมันก็ปั่นป่วน
นายนัทธวุฒิใส่เกลืออดีตแก่นำพักไทยรักษาชาติ
ทวิตข้อความเชียร์ให้ผู้บัญชาการทหารบก
ใช้เวทีกรรมธิการความมั่นคงสภาผู้แทนรัศดร
แลกเปลี่ยนความเห็นหัวข้อแผ่นดินของเรา
ในมุมมองด้านความมั่นคงที่บรรยายพิเศษก่อนหน้านี้
หลังกรรมธิการมีมติออกหนังสือเชิญ
พร้อมระบุขอให้โชว์เต็มที่

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน